ไทยรัฐจอบประเด็นวันนี้เราจะพาไปดูโรงเพาะกัญชาที่ประเทศอุรุกวัยนะครับ
ซึ่งประเทศนี้ตัดสินใจเปิดเสรีกัญชาเป็นประเทศที่เป็นประเทศแรกของโลกเมื่อ หก ปีที่แล้วนะครับ
แล้วก็กำลังตั้งเป้าผลิตกัญชาส่งออกหวังสร้างรายได้ให้กับประเทศ

ที่นี่คือฟาร์มกัญชาที่ถูกตั้งขึ้นอย่างถูกกฎหมายห่างจากเมืองหลวงของอุรุกวัยไปราวหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
บริษัทฟอร์เมิร์ซาเจ้าของฟาร์มแห่งนี้กำลังเดินหน้าปลูกกัญชาในโรงเรือนขนาดใหญ่ สิบแปด หลัง
ปัจจุบันมีต้นกัญชารวม สามหมื่นห้าพัน ต้น กัญชาทุกต้นถูกดูแลอย่างใกล้ชิดจากผู้เชี่ยวชาญ
โดยตั้งแต่ก่อนเข้าโรงเพาะกัญชาเจ้าหน้าที่และผู้มาเยือนต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด
มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าสวมหมวกคลุมผมล้างมือด้วยแอลกอฮอล์และกระบวนการอื่น
เพื่อป้องกันไม่ให้กัญชาติดโรคอันตราย
เฮเลน่ากอนซาเลสนักชีววิทยาที่รับหน้าที่เป็นผู้จัดการฝ่ายควบคุมคุณภาพ
บอกว่ากัญชาจากฟอร์เมอร์ซาคือกัญชาที่ผ่านมาตรฐานสากล
บอกว่าทุกกระบวนการที่นี่ผ่านมาตรฐานคุณภาพ
โดยมีการรับรองจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือ เพื่อเป็นหลักประกันว่า
กัญชาจากที่นี่จะตีตลาดอุตสาหกรรมยานานาชาติได้
ซึ่งเป็นมาตรฐานในอุตสาหกรรมอาหาร
อุรุกวัยเป็นชาติแรกในโลกที่เปิดเสรีกัญชามาตั้งแต่ หก ปีที่แล้ว
โดยสามารถปลูกกัญชาเพื่อซื้อขายได้
ขณะเดียวกันยังอนุญาตให้พลเมืองอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ปลูกกัญชาและใช้เพื่อสันทนาการ
ส่วนการผลิตกัญชาเพื่อเป็นยานั้นต้องขอใบอนุญาตผลิตจากรัฐบาลก่อน
แม้ในตอนนี้อุตสาหกรรมกัญชาในอุรุกวัยจะเพิ่งเติบโต
แต่ก็เห็นได้ชัดว่ามีหลายบริษัทเห็นโอกาสทางธุรกิจ
โดยเฉพาะการส่งออกผลิตภัณฑ์จากกัญชาไปต่างประเทศ
ขณะเดียวกันเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ประธานาธิบดีอุรุกวัยเพิ่งอนุมัติให้แล็บสัญชาติแคนาดา
เข้ามาปลูกกัญชาในประเทศ
แต่เจ้าของโรงเพาะกัญชาในอุรุกวัยเหล่านี้
ยังติดปัญหาใหญ่อยู่ข้อเดียว คือหลายประเทศในโลก
ยังไม่อนุญาตการใช้กัญชาทั้งในฐานะที่เป็นยา
และใช้เพื่อการผ่อนคลาย และยังเป็นที่รู้กันว่า
การแก้กฎหมายอนุญาตใช้กัญชาไม่ใช่เรื่องง่าย
ดีเอโกโอลิเวราประธานกรรมการยาแห่งชาติอุรุกวัย
มองว่าอุตสาหกรรมกัญชาต้องขับเคลื่อนในระดับนานาชาติ
เพราะในหลายประเทศมีความซับซ้อนและเป็นประเด็นละเอียดอ่อน
เขาบอกว่าอุตสาหกรรมกัญชาเพื่อเป็นยาต้องขับเคลื่อนในระดับสากล
เพราะแต่ละประเทศมีกฎในการผลิตและมีระดับเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน
ซึ่งเขายืนยันว่ากัญชาสัญชาติอุรุกวัย จะเน้นคุณภาพมากกว่าผลิตเพื่อปริมาณ
แม้จะยังมีอุปสรรคที่ทำให้การส่งออกกัญชาไม่ใช่เรื่องง่าย
แต่รัฐบาลอุรุกวัยมองในระยะยาวว่ากัญชาอาจเป็นพืชเศรษฐกิจ
สร้างรายได้เป็นกรอบเป็นกรรมให้กับประเทศในอนาคต